สำหรับพี่อีทโปรงลังสะออนนะคะ
คือพี่อีทเนี่ยผ่านตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระ

แต่งงานกับแฟนสาวนักธุรกิจ

ไปฟังพี่อีทเปิดใจให้หายคิดถึงกันจ้า
ไม่ได้เล่นละครมาหลายปีมาก
แต่ว่าพอพี่หนุ่มโทรไปน้องไฟล์โทรไป

ก็เลยอยากจะทำอะไรที่มันใหม่ๆก็ช่วงนี้อะไรเงี้ย

ไฟกระพริบชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วก็เพลง หลายๆเพลงคิด
เรื่อยๆครับ ยังทันได้มีครับยังบริสุทธิ์อยู่ครับ มีลูกแล้วบ่ค่ะ
ก็ยังประยามปั๊มต้องปรึกษาแค่ถ้างั้นยังไม่โดน